ภาพร เออนี่ไงแหมทำเป็นฮา
จะบอกว่าเห็นแฟชั่นเซ็ตของแก๊งตัวแม่ลูกทุ่งสุดแซ่บค่ะ
บอกเลยว่าซูดปากแบบเผ็ดเวอร์จริง

คือบางคนบอกเลยว่าแปลงโฉมหัวจะหลดเท้า
ดูพี่ฮายอภพรโอ้โห ปะตะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด

ถามถึงความรู้สึกหน่อยพี่โอ้โหสวยสะพรั่งขนาดนี้

ถึงขั้นอุทานว่าเฮ้ยฉันสวยขนาดนี้เลยนะเนี่ย

หน้าผมชั่วโมงเดียวเองนะ
ก็สามคนก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าเป็นผมสามชุด

ถ่ายจนโอ้โหกลับมาปวดหลังมาก

ประสบความสำเร็จรู้สึกถ่ายแล้วแบบถูกใจมาก
นี่เราไปสัมภาษณ์ถึงแผงปลาสลิดพี่ฮายเลยนะ

จากนี้ค่ะอัปเดตพี่ฮายกับวันเกิดคุณแม่ปีนี้ด้วย
ปีนี้พี่ฮายเขาจะพาคุณแม่ไปแอวเมืองเหนือกัน
ไหว้พระทำบุญนะคุณแม่แฮปปี้มากค่ะ
ส่วนงานบุญรอบนี้เธอไม่พลาดนะ
จัดลอตเตอรี่ชุดงามเอาเลิกเอาชัย
เดี๋ยววันนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนนะจ๊ะ
แม่ชอบมากเพราะไปธรรมชาติ

เพราะแกเกิดจากในป่าก็มีความสุขมาก
ไปนอนแบบว่าเป็นเป็นไม้ไผ่เป็นบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ยนางแบบกลับมาไม่ปวดหัวไม่
ดันไม่ขึ้นแม่ละอุ้ย happy รางวัลที่หนึ่งเด้คิดว่างวดนี้ต้องเป็นเราแน่แหละ
ถ้าซื้อถ้าคิดว่าใช่ก็ใช่เลย

เดี๋ยวจะโทรไปถามเพื่อนว่าเพื่อนอายุเท่าไหร่
เออเออเออ

งวดนี้พี่ฮายเดี๋ยวลุ้นกันบ่ายนี้
ไม่รู้ว่าใครจะรอดใครจะร่วงนะคะคุณผู้ชม